คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของภัยผู้หญิง

ตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมา

มาด้อมมองอยู่ข้างกายเลยนะที่เตียงนอนของเธอ

ล็อกมือเธอแล้วก็ปิดปากเธอ
แล้วก็เปลี่ยนมือที่ปิดปากมาล้วงเข้าไปอวัยวะเพศของเธอ

ทีนี้ครับเธอพยายามตั้งสตินะ
ตั้งสติค่อยคิดค่อยใจเย็นค่อยล่อหลอกพูดคุยกับคนร้าย
แล้วเธอก็ ออมกำลังเท่าที่จะมี
จนถึงจังหวะที่แบบว่าพอจะใช้กำลังได้เธอถีบคนร้ายเขาเต็มแรงอะคุณ

แล้วก็ยังจิกหัวคนร้ายไว้ตะโกนบอกให้คนเนี่ยมาช่วยกันจับนะฮะ
แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยเพราะคนร้ายมันมีอาวุธนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เธอสู้คนเดียวนะแมวที่เลี้ยงไว้เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงค่ะ

สาวใจเด็ดคนนี้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดภายในบ้านพักหลังหนึ่ง
ที่เขตหนองจอกกรุงเทพมนครนะครับ
ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวพลอยไพรินอายุสามสิบเจ็ดปี
จริงเธอโพสต์เล่าเรื่องราวนี้เพราะว่าเตือนภัยผู้หญิงนะครับ
เล่าในเฟซบุ๊กบอกว่ามีขโมยเข้าบ้านสู้กับมัน
มันบีบคอด้วยเลยถีบเป้ามันแต่ไม่โดนเต็ม
แมวก็ช่วยด้วยมันปีนหนีออกไปทางหลังบ้าน
ของถูกรื้อกระจายทั่วบ้านกำลังตรวจสอบทรัพย์สินว่ามีอะไรหายบ้าง
มันทิ้งรองเท้าเอาไว้ตำรวจกำลังมาเงินหายเครื่องเพชรหายนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เดินทางไปที่บ้านผู้เกิดเหตุ
สอบถามคุณพลอยไพรินผู้เสียหายก็เล่าว่า
ตีสามครึ่งของวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ระหว่างที่เธอหลับสนิทเพราะเธอกลับมาจากไปเที่ยวกับเพื่อน
มีคนร้ายผู้ชายรูปร่างผอมสูงอายุประมาณยี่สิบกว่าปี
โผล่มาข้างเตียงเหมือนกำลังซุ่มมองว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
คือตอนนั้นเธอหลับสนิทจริงนะเธอบอกว่าเธอไม่ได้ยินเสียง
ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของไอ้คนนี้
แล้วก็เชื่อว่าไอ้คนนี้มันก็กำลังเพ่งมองอยู่ว่า
คนที่นอนบนเตียงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
พอไอ้โจรมันรู้ว่าคนที่นอนบนเตียงคือเธอเป็นผู้หญิง
โจรมันก็มาเลยนะฮะเอามีดปลายแหลมมาด้วย
ดิ่งเข้ามาหาเธอใช้มือปิดปากขึ้นคร่อม
มีดจี้ที่ตัวเธอแล้วบอกให้เงียบ ก่อนที่เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในกางเกง ล้วงหน้าอกของเธอด้วย พยายามจะถอดเสื้อผ้าของเธอออกเพื่อจะข่มขืน
พยายามตั้งสตินะ พยายามชวนคนร้ายพูดคุยว่า
พี่รู้ทางเข้าบ้านหนูได้ยังไงแล้วมาแถวนี้บ่อยเหรอ
หรือเป็นคนที่ไหนยังไงนะฮะคนร้ายมันก็พยักหน้าตอบนะคุณนะ
บอกว่าช่วงนั้นเธอก็แกล้งพูดคุยไปด้วย
แต่เธอออมแรงไว้เก็บแรงไว้รอจังหวะที่คนร้ายเผลอ
ก็เลยถีบคนร้ายเต็มแรงจนหงายหลังตกเตียงไป
รีบตะโกนเรียกให้คนมาช่วยคนร้ายมันก็ตกใจจะวิ่งหนี
แต่เธอจิกหัวคนร้ายไว้ฉุดกระชากคนร้ายไว้
ต่อสู้กันอยู่สักพักก่อนที่คนร้ายจะสะบัดหลุด
และกระโดดหนีออกทางหน้าต่างแต่ว่าช่วงต่อสู้เนี่ยมีดเมื่อมันก็บาดเธอเนี่ย

ถ้าเราแบบโดนข่มขืนหรืออะไรแล้วเราจะมีชีวิตยังไง
คงไม่ยอมแน่นอนนะคะจากนั้นก็ตั้งสติชวนคุยเข้าไปเรื่อย
เพราะอยากรู้ว่าเป็นต่างด้าวหรือว่าเป็นคนไทย
พอเขาเผลอเขาคิดว่าเรายอมเพราะว่าเราไม่ดิ้น
สักพักเราก็รวบรวมแรงแล้วเราก็แบบถีบเขาอะค่ะ
เด็นตกเตียงพอตกเตียงเสร็จเราก็ตะโกนเรียกให้คนช่วย
เขาก็คงตกใจตอนนั้นที่ว่าเราเรียกให้คนมาช่วย
กลัวว่าถ้าเกิดคนได้ยินแล้วมาลุมทำเขาอย่างนี้เขาก็วิ่งหนีอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ต่อสู้กันอยู่เหมือนกัน

ก็ไม่รู้ว่าเธอเอาแรงมาจากไหนเหมือนกันแต่โหถีบเต็มแรงอะ
บอกว่าตอนนั้นเองที่คนร้ายกำลังวิ่งหนี
แมวสารรักของเธอที่ชื่อจากัวก็พยายามกระโดด

ส่วนทรัพย์สินที่หายไปก็ต้องตรวจสอบกันอยู่
แต่ว่าก็มีทรัพย์สินที่มีมูลค่าหายไปหลายอย่างนะครับ
ทางด้านของแม่ของผู้เสียหายบอกว่าปกติที่บ้านจะอยู่กันหลายคน
แต่คืนเกิดเหตุตรงกับวันที่ในบ้านไม่มีผู้ชายอยู่
ก็คาดว่าคนร้ายมันรู้ข้อมูล

ส่วนทางเข้าบ้านค่อนข้างจะซับซ้อนมีหลายทาง
คนอื่นคนทั่วไปไม่น่าจะรู้ทางเข้าบ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นคนที่เคยเข้ามาในบ้าน
เพราะรู้เส้นทางเข้าออกเป็นอย่างดีนะครับ
คุณแม่ยังตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณรั้วข้างบ้านที่ติดกับสะพานเนี่ย
เป็นถนนข้ามคลองมักมีเจ้าหน้าที่เขต
วาดขยะและเศษใบไม้ลงมาทับถมกันเป็นเนินสูง

กลายเป็นเนินที่คนร้ายปีนข้ามรั้วเข้ามาก่อเหตุในบ้านด้วย
ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาเก็บกองใบไม้นี้ออกไป
แล้วก็ตำรวจก็เร่งตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่นะครับ